นะคะแต่ว่าคนที่อยู่ในวงการอะมันก็มีบ้างที่มักจะถูกคอมเมนต์หรือว่าพูดถึงไปในทิศทางที่มันแบบมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะคุณผู้ชมมันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เกรียนคีย์บอร์ดก็ออกมาเยอะนะหลากหลายรูปแบบกันเลยแล้วก็มี account อยู่ account หนึ่งเขาทำโพลขึ้นมาโดยนำรูปคู่จิ้นคู่นี้หยิ่นวอร์ออกมาเปรียบเทียบกัน
แล้วก็ตั้งคำถามประมาณว่าใบหน้าของทั้งคู่เนี่ยใครหน้าจุดจุดจุดกว่ากัน ข้อความเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ลามกมากแล้วก็หยาบคายด้วยแฟนคลับของทั้งหยิ่นวอร์เนี่ยรับไม่ได้เลยทางต้นสังกัดเองก็ขอออกมาปกป้องศิลปินด้วยการประกาศว่าจะดำเนินคดีนะคะโดยให้อืม ค่ะ
นายนิด้าเป็นคนจัดการเรื่องกฎหมายให้ฟากหยินวอเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นข้อความนี้แต่เขาบอกว่าก็เข้าใจในการจัดการของทางต้นสัง
กัดโดยส่วนตัวก็ยืนยันว่ารับฟังทุกคำติชมที่ทุกคนเนี่ยส่งมาให้แต่อยากให้วิจารณ์กันอย่างมีวุฒิภาวะจะดีกว่าจ้า มันไม่ได้อะไร
ถ้าเกิดเราไปให้ความสนใจก็อยากจะบอกทุกคนว่าปล่อยผ่านได้เพราะว่าถ้าเกิดไปให้ค่ามากเกินไป

แล้วเราจะเชื่อว่าในสังคมมันทำอย่างนี้

ต้องทำให้เขาเชื่อว่า
สิ่งแบบนี้ไม่ควรการคุกคามคนอื่น

คือผมไม่ได้เสพอะไรพวกนี้อยู่แล้ว

เอาเป็นการวิจารณ์การทำงานเราเนี่ย

ถ้าพี่คิดไงให้ให้พี่ทำเลย ก็มันก็
คุณผู้ชมบอกเลยว่าน้องเองเนี่ยนะตอนนี้ไม่ใช่ว่า
ใครจะมาวิจารณ์ ได้ยัง ไม่ได้ใช่ เออ ไม่ได้นะทุกคนแหละจริงๆไม่ได้นะคุณเช็ค เงินในกระเป๋าก่อนเอาดี